พาไปดูต่อไปนี้เรียกว่าหากินบนความคาดหวังของชาวบ้าน
ชาวบ้านต้องการความปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า
อยากหาวัคซีนที่ดีที่สุดมาฉีดให้กับตัวเอง
มีคนไปหลอกเขามิจฉาชีพไปหลอกเขา
แล้วก็มีการเรียกเงินจากผู้เสียหายเกือบ สองหมื่น บาทอะ
สุดท้ายไปฉีดแค่น้ำเกลือให้เขาแทนนะคะ
แล้วสุดท้ายตำรวจตามจับตัวได้นะคะ

ดูกันเลยสองคนนี้คือนางสาวประพาพรจูกลิ่น
อายุสามสิบห้าปีและนางสาวจันจิราตันสินอายุยี่สิบเก้าปี
ก็ถูกตำรวจภูทรเสม็ดชนบุรีจับตัวได้อะค่ะ
หลังไปหลอกชาวบ้านห้าคน
ให้จ่ายเงินรวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ยังไม่มีการไปเก็บเงินให้มาฉีดนะคะ

เป็นวัคซีนหลัก อ๋อ ฟรี
สำหรับคนที่อยู่ในหลักเกณฑ์ต่าง จำไว้ด้วยนะคะ
ต่างที่เขา ไม่ใช่วัคซีนทางเลือกที่ต้องไปเสียเงินจองเอง

นางอนงโฉมงามหนึ่งในผู้เสียหายเขาเล่านะคะ
ว่าเขาได้รับคำแนะนำจากนางสาวพรประพาซึ่งเป็นแฟนน้องชาย

เพราะอายุเกินหกสิบปีแล้วก็จะปลอดภัยกว่า
อ้างว่าจะใช้สิทธิพนักงานได้สิทธิ์ลดราคาเข็มละ สองพันสองร้อย บาท
ทางครอบครัวก็เลยหลงเชื่อแล้วก็จ่ายเงินไป
ฉีดไปแล้วคนละหนึ่งเข็มเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
นางสาวประภาพรก็พานางสาวจันจิรามาฉีดให้ที่บ้านนะคะ
อ้างว่าไปโรงพยาบาลไม่ปลอดภัยเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่เมื่อขอกำหนดวันฉีดเข็มสองพร้อมกับใบรับรองก็บ่ายเบี่ยง
ก็ถูกบ่ายเบี่ยงเธอก็เลยโทรศัพท์ไปถามที่โรงพยาบาล
ก็เลยทราบว่าเฮ้ยไม่มีการจองนะไม่ได้ฉีดวัคซีนจาก
ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะพอรู้แบบนั้นนะคะ
โรงพยาบาลได้ได้รู้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยไปสอบถามไปหาข้อมูล
จนกระทั่งสามารถจับกุมตัวสองคนนี้ได้ค่ะ สองเข็ม สองพันสอง ใช้สิทธิพนักงาน เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเงินคืนเข็มละหกร้อยบาท จ้ะเราก็เชื่อก็ให้เขาถ่ายบัตรประชาชนให้แล้วก็โอนตังให้เขา ก็คือสองคน สี่พันสี่ร้อย วันนั้นนะคะ พอวันที่วันนั้นเป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมค่ะ วันที่แปดเขาก็โทรมาว่า ครับอืม อืม ครับอืม ครับ
ต้องขอโทษจริงสื่อสารผิดมันไม่ใช่เข็มละสองพันสองแต่ว่า
มันไม่ใช่เข็มละไม่ใช่สองเข็มสองพันสองครับแต่เป็นสองเข็ม
เข็มละสองพันสองก็คือต้องโอนเพิ่มอีกคนละสองพันสองเท่ากับว่าวันที่เจ็ดน่ะ
โอนไปแค่คนละเข็ม ก็ต้องโอนเพื่อนให้เขาอีก
ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับแล้วค่ะว่าสิ่งที่ฉีดให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นแค่น้ำเกลือ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันช่อกงประกอบวิชาชีพเวชกรรม
โดยไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
และกระทำการสถานพยาบาลนอกสถานที่พยาบาลคุมตัวดำเนินคดีค่ะ
เป็นการไปซ้ำเติมความทุกข์ของชาวบ้านมากกว่าเดิมอีก